ของดิฉันเนี่ยพูดเลยว่าจะแต่งจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เพราะว่าเปิดตัวก็หวานกันเหลือเกินนะ
พักหลังเนี่ยเอ็นไวน์ณเดชน์กับยาย่านั่นเอง
หลังจากที่โชว์บนเวทีให้หลายคนได้แบบอาหากันไปแล้ว

อันนี้ไม่ได้แบบว่าพรีเวดดิ้งนะจ๊ะ
คือเขาเป็นงานเทศกาลญี่ปุ่นแล้วเขาออกด้วยกัน
นี่แหละแต่งตัวกันมาน่ารักมากเลย
ดูเผินหลายคนแซวว่าเหมือนบ่าวสาวญี่ปุ่นเลย
อัปเดตหน่อยละกันนะคู่นี้เขากลับมาเห็นว่าจะมีโคจรละคร

เฟิร์มมาแล้วนะคะว่าน้องณเดชน์กับยายาเนี่ย
กลับมาเล่นคู่กันอีกครั้งค่ะ
และนอกจากนั้นก็ยังมีภารกิจส่วนตัวที่เห็นว่าแยกกันไปทำด้วย
ยาย่าเนี่ยไปทำงานที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ก็มีแฟนคลับมาส่งกำลังใจเพียบเลยนะคะ
ส่วนพี่แบร์สุดหล่อก็ขอไปช่วยระบายสีสร้างห้องน้ำ
ให้น้องในพื้นที่ห่างไกลนะคะ
กิจกรรมแน่นทั้งคู่ไปฟังทั้งสองคนเลยค่ะ
ก็ดีใจครับได้กลับมาทำงานกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แล้วก็ผมไม่เคยเล่นพีเรียสด้วยนะครับ

ดีใจค่ะ ดีใจมาก
เพราะว่าเพราะว่าหนูว่ามันเหมาะกับเขา
ไม่คิดว่าคนฟิลิปปินส์จะรู้จักจากคนไทยเยอะขนาดนี้ค่ะ
เสียงดีมาก เสียงดีมากกรี๊ดดีมากใช่ค่ะก็ ปลื้มเลยแบบโอ้โหแบบหนูอึ้งไปสาบานว่าอึ้งไปเลย ไปหาน้อง คือเด็กๆทุกคนแบบมีความพร้อมที่จะระบาย
ละเลงมากครับผม อย่างนี้เราจะกลายเป็นแบบฮีโร่ของน้องๆในแต่ละชนบทอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่ไม่ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกครับผม
ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะคะ
สำหรับละครคู่ของคู่นี้ตอนนี้ก็ติดตามบทบาทที่ท้าทายสุดของยายากันหน่อย
เล่นเป็นฝาแฝดด้วยแล้วก็เล่นเป็นผีอีกนะฮะสองปีบ้างกลิ่นกาสลองก็ต้องดูกัน
อยแข็งนี่ตอนนี้ดังไปเลยนะคะ แต่ว่าไงก็เชียร์คู่นี้

หอยขมขออภัยด้วยค่ะ